บอกว่าใครที่เอาอกเอาใจเจ้านายจะได้ดี
ค่ะคุณใช่ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานนี้สนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกเลยทีเดียวค่ะ
ไม่รู้ว่างานนี้จะได้ใจพ่อเจแม่ปิ่นไปบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ
เจ้านายที่พูดถึงนี่หมายถึงหนุ่มน้อยใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
เจ้านายไม่ใช่เจ้านายของคุณผู้ชมทั้งหลาย
อย่างที่บอกไปเป็นนุ่มน้อยนักเรียนอังกฤษคนนี้ค่ะน้องเจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์ค่ะ
ลูกชายคนโตสุดหล่อของพี่เจนี่เอง

นี่เห็นภาพบรรยากาศคุณดูถ้าดูเฉยเนี่ย
ถ้าไม่เห็นน้องเจ้านายกับไม่เห็นคุณเจ

ไม่ก็แบบคิดว่าบริดนี่สเปียมาเมืองไทยมาก่อนเวลาหรือเปล่า

เยอะมากจริงนะโอ้โหแฟนคลับเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเนาะไปรอต้อนรับ
กลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกเลยทีเดียว
บอกเลยว่างานนี้ทำเอาคุณพ่อเจแล้วก็คุณแม่ปิน
ปลื้มสุดค่ะที่เห็นดีกรีความฮอตประหลอดแตกของลูกชายนะ
ซึ่งคาดว่านอกจากความหล่อที่ยิ่งโตยิ่งฉายแววหล่อวันหล่อคืนแล้วนะคุณ
ก็น่าจะเป็นผลมาจากเพลงของน้องเขา
เพิ่งปล่อยเองนะได้ประมาณสัปดาห์เดียวชื่อเพลงว่าคนละชั้น
เกิลแรกในชีวิตของน้องเจ้านายค่ะ
ตอนนี้ยอดวิวทะลุสามล้านสี่แสนวิวเข้าไปแล้วล่ะจ้า ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นแก่ก็เธอนั้นอยู่คนละชั้น
แต่แงนมองขึ้นไป ทำได้แค่เพียงนั่งฝัน ว่าเธอจะมองคน
อย่างฉัน และคิดไปไกลว่าสักวันที่สองเราได้รักกัน
แต่ฝันก็คงไม่กลายเป็นจริง